คุณหมอทวีสินบอกว่าพอมีการแถลงตัวเลขแบบนี้นะคะ
คำถามที่ตามมาก็คือจะผ่อนปลนมาตรการบางอย่างได้หรือยัง
นี่นะคะท่านโฆษกทางคุณหมอทวีสินก็เลยบอกว่าคือมันมีหลักเกณฑ์อยู่
คือเขามีหลักเกณฑ์อยู่หกข้อถ้าเกิดเราเข้าเกณฑ์หกข้อนี้
เราถึงจะสามารถผ่อนปลนมาตรการบางอย่างได้
คือตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือกันเพราะว่าเกิดคำถามเยอะว่าตัวเลขลดลงแล้วนี่
อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเมื่อช่วงเย็นค่ะอยากให้ไปฟังนายกรัฐมนตรีแถลงกันก่อน
ช่วงหกโมงเย็นนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะผอสบคด้วยนะคะก็ออกมาแถลงการประเมินภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่การแถลงในครั้งนี้มีหนึ่งประเด็นที่คนพูดถึงเยอะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวจะมีการส่งจดหมายเปิดผนึกไปถึงมหาเศรษฐี ยี่สิบ ท่านในประเทศไทย
เพราะมหาเศรษฐีเหล่านี้ถือเป็นบุคคลอาวุโสของประเทศ ถือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจ เป็นมหาเศรษฐีที่ติดอันดับโลก
อยากจะให้มาร่วมมือกับรัฐบาลในการหาทางออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือประเทศชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้
นายกรัฐมนตรีแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะ อันดับแรกเลยนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
เรื่องของการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตอนนี้กำลังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอยู่
การจะผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปได้ ก็ต้องอาศัยความเป็นหนึ่งเดียวกันของทุกคนนะคะ
และอย่างที่บอกท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวจะส่งจดหมายเปิดผนึกไปไปถึงมหาเศรษฐียี่สิบคนนะคะ
ภายในสัปดาห์หน้านะคะอยากจะให้มาร่วมมือกันกับรัฐบาลในการสู้ไปด้วยกัน
ในการพลิกจากวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปได้
ลองฟังเสียงนายกรัฐมนตรีดูค่ะ
แต่วันนี้ผมต้องการเพิ่มความร่วมมือกับท่านทั้งหลายให้มากยิ่งขึ้น

สิ่งที่ผมจะทำในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านั้นประการแรกก็คือ
ผมจะออกจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ยี่สิบ ท่าน
ขอให้ท่านเหล่านั้นได้บอกผมว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้อาวุโสของสังคม
ท่านจะร่วมมือกันกับเราได้อย่างไร
และท่านจะลงมือช่วยเหลือประเทศไทยของเราให้มากขึ้นได้อย่างไรบ้างต่อไป
มหาเศรษฐีของประเทศไทยทั้งหลายล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐกิจของประเทศ
และถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก
ผมขอให้ท่านได้มีบทบาทสำคัญในการร่วมกันช่วยเหลือประเทศ
และร่วมเป็นทีมประเทศไทยด้วยกันกับเราด้วยนะครับ
ผมเข้าใจและซาบซึ้งที่หลายท่านได้ลงมือทำไปแล้วหลายเรื่อง
แต่ผมต้องการให้ทุกท่านทำเพิ่มเติมมากกว่าที่ท่านได้ทำไปแล้ว
ผมรู้ว่าทุกท่านต่างก็เต็มใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการความช่วยเหลืออย่างมากที่สุด
เพราะผมรู้ว่าความเดือดร้อนของคนไทยก็คือความเจ็บปวดของท่านด้วย
ท่านนายกก็จะส่งจดหมายเปิดผนึกไปในสัปดาห์หน้านะฮะ
เพื่อขอความร่วมมือร่วมใจกันในช่วงเวลานี้
นะฮะนิตยสารแล้วก็เว็บไซต์ชื่อดังนะครับ

เราก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลฐานข้อมูลต่างของทางรัฐบาลหรือว่าพลเอกประยุทธ์

ก็คือนายธนินเจรวนลนะฮะจากเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ
แล้วก็มีนายเฉลิมอยู่วิทยานะครับ
นายเจริญศิระสิริวัฒนภักดี

นประภานะครับ นายประจักษ์ ตั้งคารวะคุณ
มีตระกูลโอสถานุเคราะห์
มีนายวานิชชัยวันนะครับ
มีทางคุณชูชาติเพชรอำภัยนะครับ
แล้วก็คุณดาวนภาเพชรอำภัย
นายแพทย์ประเสริฐ ปราสาททองโอสถนะฮะมี นายฮาราริงนะครับ
นี่เขาเป็นนักธุรกิจเชื้อสายไทยเยอรมัน เจ้าของอาณาจักรบีกริม
นะครับ มีคุณกริจรัตนรักษ์นะครับนายคีรีกาญจนพาส
นายสันติพิรมพักดีอันดับสิบหก นี่คือนายทักษิณชินวัตร
อันดับสิบเก้านายฤทธิระโกเมน และอันดับยี่สิบนะฮะ
เราไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะจัดอันดับมหาเศรษฐี ยี่สิบ ท่านตามนี้หรือเปล่านะคะ
แต่เราก็อ้างอิงเปรียบเทียบมาให้ดู
แต่ยี่สิบอันดับแรกเนี่ยที่ฟอร์ฟเขาจัดเนี่ยเขาจัดห้าสิบอันดับนะ

คืออย่างอันดับที่ยี่สิบเนี่ยคุณสุภลักษณ์อำพุธนี่ก็ระดับ ห้าหมื่นกว่าล้านอะ

อ่าถ้าอันดับหนึ่งเลยเนี่ยทางตระกูลเจรวนลนี่ก็ แปดแสนกว่าล้านบาท

โอ้โห ผมก็คำนวณไม่ถูกอะ
ก็เป็นประเด็นไฮไลท์แหละที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงเมื่อสักครู่นี้ช่วงเย็นหกโมงเย็นนะคะ
ครับ ทีนี้ค่ะคำถามก็คือแล้วแบบนี้ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ลดน้อยลง
จำนวนผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ยเยอะมากเยอะกว่าคนที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
มาตรการที่เข้มข้นต่างที่มีอยู่นะตอนนี้จะผ่อนปลนลงได้บ้างไหม
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะ
สบคจะมีการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการบางอย่างนะคะ
ตัวอย่างแบบนี้นะคะเช่นสามารถควบคุมการแพร่ระบาดในประเทศได้
ขณะนี้ถามว่าเมืองไทยควบคุมได้ไหมคุณหมอทวีสินบอกว่าก็ควบคุมได้ในระดับหนึ่ง
แต่ก็อยากจะให้จำนวนผู้ป่วยใหม่เป็นศูนย์สักระยะหนึ่งก่อนนะคะ
สถานที่ต่างจะต้องมีมาตรการการป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพ
ร้านตัดผมอย่างนี้ค่ะถ้าหากว่าจะผ่อนปลนให้ก็อาจจะต้องมีมาตรการการเว้นระยะห่าง
ในเรื่องของการนั่งรอไปนั่งรอนอกร้านหรือเรื่องของเตียงสระผมเก้าอี้ตัดผมอะไรแบบนี้
มันต้องดูในรายละเอียดมากกว่านี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือกันอยู่นะคะ
ส่วนห้างสรรพสินค้าก็จะต้องไม่มีการจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าไปรวมตัวกันจำนวนมาก
และต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่คุณหมอทวีสินพูดถึงร้านตัดผมพูดถึงห้าง
คือนักข่าวถามถามระหว่างการแถลงว่าเออจะผ่อนปลนได้ไหมจะเปิดได้หรือยังอะไรแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ยังค่ะหารือกันอยู่นะคะ
ถ้าเปิดได้ก็ต้องมีกฎเกณฑ์ในช่วงแรกกันก่อนอะใช่ไหมจนกว่าสถานการณ์จะแน่ใจได้ว่า
โอ้โหเชื้อไม่กลับมาระบาดกันแบบแพร่หลายแบบง่ายอีกแล้ว
หรือว่าเข้าถึงยาเข้าถึงวัคซีนกันแบบได้ง่ายขึ้นกว่าในปัจจุบัน

ตอนนี้ยังนิ่งนอนใจไม่ได้แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าคนไทยเราร่วมมือกันดีมากเลยนะคะ
ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคน